คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานที่มิวเล่าไปที่กระบี่ที่มีคนไปเจอก้อนหินก้อนหนึ่ง
พอยกขึ้นมาเอ๊ะมันเบาพอแบบ ทุบให้มันแตกออกจากกัน

เชี่ยวชาญเรื่องเหล็กไหลโพสต์ปุ๊บขอซื้อเลย
วันนี้มีคนขอซื้อหนึ่งร้อยล้านบาท เฮ้ย

นี่ถ้าเมื่อวานขายไปตอนห้าหมื่นทำยังไงเนี่ย
หนึ่งร้อยล้านบาทเขายังไม่ขายเลย

แต่เจ้าของคนที่เจอเขาบอกเขาไม่ขาย
เพราะเขาเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ
เพราะก่อนที่เขาจะเจอเขาฝันว่ามีผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวมาบอกว่ามีก้อนหินวางอยู่ที่ต่อไม้

ก็บอกว่าเราไม่ได้ขายได้ไหมเราเราให้เขาเช่า

คนที่ไปเจอนะคะในรินรักวงอายุสี่สิบ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเขาพนมที่กระบี่ค่ะ
ไปเจอก้อนหินด้านในเป็นสีดำดำเนี่ย

ครับก็เชื่อว่าเป็นเหล็กไหล
ของจริงเลยนะ ใช่พี่อุ๋ยคือโพสต์แรกเลยอะโพสต์ปุ๊บติดต่อซื้อปั๊บห้าหมื่น อืม
ในรินไม่ขาย ล่าสุดคนติดต่อขอซื้อเป็นร้อยล้านจริงๆ
เราส่งคุณแซคนัทวินนักข่าวของเราบุกไปที่บ้านของพี่รินเรียกพี่รินก็แล้วกัน
จริงเหรอแซค พี่รินบอกว่าชาวบ้านมากันเพียบเลย
พอพอจะมีคนซื้อร้อยล้านนี่เรียกพี่กันเลยนะ เรียกพี่ค่ะ
มาขอดูกันเพียบเลยนี่นะคะหินก้อนนี้ ด้านในเป็นสีดำดำเงาเงา
เป็นตะปุ่มเล็กใหญ่ เท่าที่สัมผัส ทีมข่าวขออนุญาตสัมผัส ครับ
ก็นุ่มนะมันมีความนุ่มมันไม่ได้แข็งนะคะ
ครอบครัวของพี่รินบอกว่ายี่สิบเก้าสิงหาคมพี่รินฝันเห็นผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาว
บอกว่าเนี่ยเธอเป็นคนเฝ้าสมบัติ แต่กำลังจะกลับไปสวรรค์ ครับ
อยากให้มาเอาสิ่งของบางอย่างไปหน่อยอยู่บนเนินเขาควนเขี้ยม
เป็นพื้นที่เนินสูงในสวนปาล์มน้ำมันฝันแบบนี้เลย
พอตื่นปุ๊บ ไปหาตามความฝันเลยค่ะขี่รถจักรยานยนต์ไป ครับ อืม
แล้วไปถึงเจอจริงเจอเป็นก้อนหินอยู่ใกล้กับต่อไม้
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของเจ้าที่เจ้าทางก็เลยนำก้อนหินนี้กลับมาบ้าน
ก้อนหินไม่หนักนะคะเพราะว่าข้างในกลวง
พอทุบให้แตกด้านในคือเหล็กไหลค่ะ คือฝันแล้วไปหาตามที่ฝันคือเจอจริงๆ
ครับ ทีมข่าวเลยขออนุญาตพี่รินขอนำก้อนหินเหล็กไหลนี้
ชั่งน้ำหนักดูหน่อยนะคะ น้ำหนัก หกจุดเจ็ด กิโลกรัม
นี่ลองชั่งดูนะคะ ค่ะ นี่แซ็คเอากิโลมาชั่งเลยนะ
ก็ไปโพสต์ในกลุ่มเหล็กไหลนะคะ มีคนมาขอซื้อสองรอบ ครับ
รอบแรกไม่ใช่ห้าหมื่นนะพี่รินบอก นำเสนอข่าวไปเมื่อวานบอกว่า อ่า
โพสต์ปุ๊บคนติดต่อซื้อปั๊บเลยห้าหมื่น
พี่ลินบอกไม่ใช่ คนแรกขอซื้อห้าร้อย แล้วเท่าไหร่อะ
หนักกว่าเดิมอีก คนแรกขอซื้อห้าร้อยค่ะพี่อุ๋ยค่ะ อ่า
พี่ลินบอกอุ้ยไม่ขายหรอกครับรอบสองคนติดต่อขอซื้อจากภูเก็ต
ห้าหมื่น พี่รินไม่ขายล่าสุดหนึ่งร้อยล้านบาท
แต่คนที่ขอซื้อหนึ่งร้อยล้านบาทเขามีเงื่อนไขนิดนึง ยังไงฮะ
ขอเอาไปพิสูจน์ก่อน ว่าใช่เหล็กไหลจริงไหมถ้าใช่อืม
พร้อมจ่ายร้อยล้าน แต่พี่รินก็ยังไม่ขายค่ะ อ๋อ
ร้อยล้านก็ไม่ขายค่ะ วันนี้นักข่าวของเราก็เลย ยังใจแข็งอยู่นะ
นั่งหลังรถกระบะไปจุดที่เจอก้อนหินเหล็กไหลครับ
อยู่ห่างจากบ้านของพี่รินสามกิโล คุณแซคบอกว่าไม่ใช่แบบ
ขยันทำข่าวนะ เผื่อผมเจอเหล็กไหลบ้างครับ อืม
นั่นไง นั่นไง เผื่อผมจะเจอกับเขาบ้างเผื่อผมจะได้ร้อยล้านกับเขาบ้าง
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าแซ็คจะเจอไหม อืม
เดินดูใหญ่เลยขยันมากขยันเดินดูเดินหามีไหมมีไหม
ทุบหินไป ตั้งหลายก้อน นี่ทุบเลยเหรอ ถึงว่าวันนี้ส่งข่าวเข้ามาช้ามากแซค
แซ็กไม่ เจอ มัว มัวแต่ไปหาเหล็กไหลนี่เอง อื้อหือ แซ็กไม่เจอ
คนอื่นที่ไปกับแซ็ค ก็ช่วยหา ไม่เจอไม่มีใครเจอ หากันใหญ่เลย
โอ้โหดูสิ นายจรรย์ค่ะน้องชายของนายรินบอกว่า
ที่นี่มีตำนานเล่าขานว่าเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน มีรถแบ็คโฮไปปรับหน้าดิน
ด้านล่างของเนินเขานะคะคนขับรถไปทับงูจงอางตัวใหญ่
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเจ้าที่งูจงอางไม่ตาย ครับ
เลื้อยมาที่เนินดินแล้วไปตายใต้ต้นเขี้ยม ขนาดสามคนโอบ อืม
จากนั้นคนงานเลื่อยจนขาด เลื่อยต้นไม้อะนะคะ ครับ
แต่ต้นไม้ก็ไม่ตาย ยืนต้นอยู่แบบนั้นอะ
กว่าต้นไม้จะตายอุ้ยเป็นยี่สิบปี ส่วนคนขับรถที่ทับงู ครับ
โอ้โห ไอ้ตัวรถแบ็คโฮอะ ก็ตกลงไปในลำห้วยโครนดูดรถหายไปเลย
อ่าตัวคนเนี่ยที่ขับไปทับงูเนี่ยครับ
กลายเป็นคนบ้าเสียสติสติแตกไปเลย
ตึงกาอูมองล่าไม่ตายลังฮักตึงกาเลื่อยขึ้นมาบนเขานี่นี่มาจิต
ว่าตอเนี้ย ต่อเกียมถึงกามาตายตรงนี้
ถึงกาโตเกียนตอนนี้เขาโขน เขาโขนกับเครื่องเลื้อย
กามันไม่ไม่ไม่คาด ที่กาใจเครื่องในที่
เพราะว่าเขาตัดเครื่องดับถูกเครื่องเลย
เป็นจตีครับเป็นอุบงล่าพี่อย่างนี้ มันมีสามจุดนี้จุดนี้ครับ
จุดที่ตรงนู้นก็ยกสั้นจีนก็มาลีเองนู้น ครับ
คือในจรรย์น้องชายของในรินก็บอกว่า
ก็คือหินที่สงสัยว่าเป็นเหล็กไหลเนี่ยค่ะหลายคนก็อยากจะพิสูจน์
ก็อยากจะให้นักข่าวของเราเอาไปพิสูจน์เอาไปตรวจสอบให้หน่อยได้ไหม
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นเหล็กไหลแท้จริงหรือเปล่านะคะ จะให้แซ็กเอาไปพิสูจน์เหรอ
ก็เลยต้องพาไปหาอาจารย์ที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องเหล็กไหลอาจารย์อำนาจ
คืออาจารย์อำนาจให้ข้อมูลแบบนี้นะคะบอกว่าเหล็กไหลเดิมทีเนี่ยจะมีสองประเภท
หนึ่งคือแบบปีกแมลงทับ มักจะนิยมเอาไปฝังใต้ผิวหนัง ครับ
สองแบบเหล็กไหลงอกนิยมพกติดตัว
เหล็กไหลที่เอาไปพิสูจน์ ของจริงค่ะ นี่อาจารย์บอกของจริง โอ้โห
เป็นเหล็กไหลงอกค่ะ
เนื้อเหมือนกันอันนี้ผมได้ภูเขาเทวาลัยวิษณุนารายณ์
ก็ประมาณสองปีได้แล้วเนื้ออะไรก็เหมือนกันทุกอย่าง ครับ
อยู่ความเชื่อครับเรื่องแบบนี้ มนุษย์ไม่ได้ร่างเรียกธรรมชาติ
คือความเชื่อเรื่องเหล็กไหลเนี่ยนะคะอาจารย์อำนาจบอกว่า
ใครที่มีไว้จะปกป้องคุ้มภัย ทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง
ส่วนที่เอาไปท้ายิงท้าฟันกันเนี่ยแบบหนังเหนียวอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์บอกไม่หรอกมันไม่ใช่ไม่นิยมทำกันนะ
เหล็กไหลจริงแล้วคือเปรียบเสมือนเทวดาประจำตัวรักษาตัว
ไม่ใช่การไปประลองเรื่องกระสุนเรื่องมีดเรื่องอะไรถ้าใครที่ครอบครองเหล็กไหลแล้วทำผิดศีล
สิ่งไม่ดีก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าเทวดาในเหล็กไหลจะไม่มาสถิตในคนที่ทำไม่ดีไงคะ ครับ
ส่วนการซื้อขายเอาจริงแล้วเนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ
การซื้อขายเหล็กไหลก็มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสน
แต่อาจารย์อำนาจบอกว่าโอ้โห ร้อยล้านบาทเนี่ยเหรอ
ไม่ต้องไปซื้อจากพี่ลินก็ได้มั้ง อาจารย์ก็มี ทำไมฮะ
มาซื้ออาจารย์ไหม อาจารย์จะมาตัดราคา อาจารย์บอกจริง
บอกอาจารย์มี เดี๋ยวของพี่ก็ตัดถูกตัดราคา
อาจารย์มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ อาจารย์บอกหลักพันก็มี
หลักหมื่นก็ได้ หลักพันอาจจะเม็ดเดียวหรือเปล่า
อาจารย์ว่าที่เขาจะเสกปีกแมลงทับได้ใช่ไหม
ที่เคยเป็นข่าวอะใช่ แล้วแซ็กเอาไปคืนเขาหรือยังเนี่ย
ต้องคืนสิคะแต่เรื่องราคาเป็นเรื่องของความพึงพอใจ
ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายก็แล้วแต่ตกลงอืม
กลับมาค่ะพาไปที่นี่ค่ะที่ชนบุรี